ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมประชาชนเนี่ยเขาไปรอต่อคิวเข้าแถว
เพื่อที่จะซื้อเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก

เมื่อวานก็ถือว่าเป็นรอบที่สองแล้วที่มีการเปิดขาย
หลายคนเนี่ยไปจับจองรอคิวกันเนืองแน่นเลยนะคะ
คนเนี่ยไปออกันตั้งแต่เช้าเลย
ไปรอซื้อเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เปิดจำหน่ายเป็นรอบที่สองนะคะ
มีจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยสองพันห้าร้อยเข็มเข็มละสามร้อยบาทค่ะ
ซึ่งประชาชนหนึ่งคนมีสิทธิ์ซื้อได้คนละสองเข็ม
ภาครัฐก็เชิญชวนให้ข้าราชการทุกหมู่เหล่า
รวมถึงภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยนะคะ
ร่วมกันประดับเข็มที่ระลึกนี้ในระหว่างเดือนเมษายน

รวมทั้งอยากให้เก็บรักษาเอาไว้เป็นที่ระลึกแห่งความทรงจำด้วย
เพราะว่าเข็มที่ระลึกนี้จะจัดทำในโอกาสพิเศษของพระมหากษัตริย์
และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นเองค่ะ
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในการเปิดจำหน่ายเข็มที่ระลึกตรา
สัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษค่ะ
มีประชาชนจำนวนมากเลยที่มารอซื้อกันอย่างคึกคัก
ทุกคนก็ภูมิใจที่จะได้ร่วมประดับเข็มที่ระลึกนี้
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ

ถ้าใครแต่งเครื่องแบบข้าราชการศรีกากี
ประดับที่อกเสื้อด้านขวาเหนือป้ายชื่อ
ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ
แต่ถ้าเป็นชุดสุภาพชุดผ้าไทย
หรือว่าชุดสากลนิยมชุดธรรมดาที่เราใส่กัน
ก็ให้ประดับที่อกเสื้อด้านซ้าย
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเหมือนกันค่ะ